ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปในช่วงเวลาที่เรากำลังปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบฝนตกหนักเลย

น้ำนี่ท่วมจนแบบโอ้โหต้องถอยร่นฐานปฏิบัติการกันมาถึงปากถ้ำอะ
ครูบาบุญชุ่มนะครับเป็นพระเกจิชื่อดังทางภาคเหนือนะครับ
ท่านก็เดินทางจากวัดพระธาตุดอนเรืองที่รัฐฉานประเทศพม่ามาที่วัดถ้ำหลวงที่ถ้ำหลวง

เพื่อมาทำพิธีในการที่จะเปิดถ้ำพิธีแก้กรรมอะไรต่างนานา
แล้วก็ได้เคยพูดเอาไว้ในช่วงที่มาทำพิธีบอกว่าทุกคนเนี่ยปลอดภัย

แล้วก็เจอจริงเจอตามเวลาที่บอกด้วยนะครับ
ทำให้วันนี้โอ้โหทุกคนแบบโอ้โหท่านศักดิ์สิทธิ์จริง
ก็อยากจะไปคุยกับท่านหน่อยเนาะทีมข่าวของเราก็ไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราไปนะครับไปที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
อยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนี่ฮะ
คือปกติครูบาบุญชุ่มท่านก็จะจำพรรษาอยู่ทั้งวัดพระธาตุดอนเรืองที่รัฐฉานประเทศพม่า
แล้วก็ที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ
ไปเพื่อจะขอเข้ากราบนามัศกาลพูดคุยกับพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรนะฮะ
ท่านก็เป็นที่เลื่อมสายศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งในพื้นที่ภาคเหนือของไทยนะครับ
ในพื้นที่รัฐฉานของพม่าของประเทศพม่าด้วยแหละนะครับ
ทั้งลาวหรือว่าสิบสองปันนาที่จีนด้วยนะครับ
คือครูบาเนี่ยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวเหนือเริ่มสายศรัทธาเนี่ย
จะยกย่องแล้วก็เรียกว่าครูบา อย่างพระครูบาบุญชุ่มท่านนี้นะครับ
พระครูบาบุญชุ่มมาทำพิธีที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อ ยี่สิบเก้า
มิถุนายนที่ผ่านมาตอนที่แบบวิกฤตหนักเลยน้ำท่วมหนักนะครับ
แล้วก็ก่อนจะเดินทางกลับมาตอนที่ทำพิธีเสร็จเนี่ย
บอกว่าไม่เกินสองสามวันจะเจอเด็กทั้งสิบสามคนแน่นอนนะฮะ

มีลูกศิษย์ของพระครูบาบุญชุ่มคนหนึ่งเนี่ยค่ะนิมนต์อืม
แล้วก็แจ้งว่าเออนิมนต์บอกโอ้โหเดือดร้อนเหลือเกินอยากให้มาช่วยเด็กแล้วก็โค้ชหน่อย
เพราะว่าหนึ่งในเด็กเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานของลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มด้วยนะครับ
ทีมข่าวเฝ้าสังเกตการณ์ตลอดทั้งวันนะครับ
พบว่าวันนี้ครูบาบุญชุ่มยังคงนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ภายในกุฏิกลางน้ำตลอดทั้งวัน
มีลูกศิษย์คนสนิทเข้าออกกุฏิตลอดทั้งวันเช่นกัน
ลูกศิษย์ก็วันนี้มอบพระครูบาบุญชุ่มรุ่นหมดห่วงรุ่นที่หนึ่ง

ผู้สื่อข่าวก็สอบถามลูกศิษย์คนสนิท
ให้ข้อมูลว่าภายหลังกลับจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
พระครูบาบุญชุ่มบอกว่าขอปฏิบัติธรรม
นั่งกรรมฐานด้วยการปิดวาจาเป็นเวลาสามวัน
เพื่อแผ่เมตตาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำหลวง
และก็ทราบข่าวแล้วว่าเจ้าหน้าที่เจอสิบสามคนแล้ว

ตลอดทั้งวันลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งครูบา
รวมทั้งผู้ที่ใกล้ชิดครูบานะครับ

เพื่อไม่ให้รบกวนเวลาปฏิบัติธรรมของครูบาบุญชุ่มด้วยนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับลูกศิษย์ที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าเป็นปกติที่ครูบาบุญชุ่มจะปิดวาจาเพื่อปฏิบัติธรรม
ซึ่งท่านทำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงไม่รู้สึกแปลกใจเลย
ครูบาเคยทำนายว่าทั้งสิบสามคนยังปลอดภัยเดี๋ยวจะเจอ
และเป็นความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีข้อสงสัยคาใจแม้แต่น้อย
ว่าเป็นเพราะพระครูบาบุญชุ่มที่ไปทำพิธีที่ปฏิบัติธรรม
จนมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น

ได้ยินข่าวถ้ำหลวงใช่ไหม

ที่ท่านที่ท่านทำนายว่าสองสามวันก็เจอ
ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย คิดไหมว่าโอ้ทำไมท่านถึงทำนายได้แม่นยำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เกิดมาเขาเขาเจ้าเขาก็จำความได้เขาก็จักรู้จักครูบาแล้วเนอะ
เขาแบบมีข้อสงสัยอย่างเขาเจือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ
วันนี้ก็มีผู้ที่ไปที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วทั้งวันนะครับไม่ขาดสายเลยนะครับ
ก็มีรายงานว่าอีกสักวันสองวันหลังจากที่ปฏิบัติธรรมเสร็จครูบาบุญชุ่ม
ท่านก็จะเดินทางกลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุดอนเรืองที่รัฐฉานของประเทศพม่านะฮะ ค่ะ